พาไปดูภาพการไล่ล่าแบบระทึกนะ

มุดประการฉะเชิงเซาไปถึงชนบุรี

เกือบวิทย์จะชนกับรถคันอื่นกันหลายคัน
สุดท้ายไปเจอทางตันจนมุม

นี่ฮะก็เป็นภาพขณะไล่ล่า

ร่วมกันขับไล่ล่ามรถบรรทุกหกล้อสีขาว

มาสามจังหวัดอย่างที่บอกคุณผู้ชม
ตอนแรกเนี่ยด่านเขาตั้งอยู่ที่พื้นที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรประการนะ
เขาขับหนีไปฮะไปอยู่ที่ฉะเชิงเซาขับผ่านจังหวัดนี้ไปไปอยู่ที่ชนบุรีครับ
รถบรรทุกเริ่มหักหลบไปตามถนนหนทางเทพรัฐก็คือถนนบางนาตราด
จากพื้นที่สมุทรประการก็เลี้ยวไปทางชนบุรีด้วยความเร็ว
พร้อมทั้งติดไฟหน้ารถด้วยและขับรถลักษณะประมาท
คือมืดขนาดนี้แล้วยังปิดไฟหน้ารถนี่อันตรายมากนะคะ
ไม่พอค่ะเลี้ยวไปเส้นทางโรงไฟฟ้าบางประกง

บางช่วงมีการขับแซงขวาด้วย
เกือบจะประสานงากับรถคันนึงที่เขาวิ่งมา
แต่หักหลบมาได้อย่างหุดหวิด
แล้วเขาก็เลี้ยวเข้าถนนเรียบทางรถไฟ

ไปไหนต่อไม่ได้แล้วคราวนี้ตอนแรกตำรวจก็คิดว่า

คนขับรถก็คือนายรัฐชัยพุ่มทองอายุ สามสิบแปด ปี
จอดรถทิ้งปุ๊บวิ่งเลย

แต่ที่สำคัญคือมีคนนั่งงงอยู่ในรถ
เป็นแฟนสาวค่ะนางสาวนวรัฐขาวผ่องอายุสามสิบสองปี
ถูกตำรวจรวบตัวเอาไว้ได้เพราะว่าทำอะไรไม่ถูก
นั่นสิแฟนหนีไปแล้ว
อยู่ในรถก็งงไปถูกจับกันไปสุดท้ายถูกนำตัวไปตรวจปัสสาวะ
พบสารเสพติดในร่างกาย
คุมตัวดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ล่าสุดตำรวจภูทรพานทองก็ออกหมาย
เรียกนายรัฐชัยคนขับรถบรรทุก
ไปสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายครับ

เราจะรู้ว่าใครรักเราจริงก็ต่อเมื่อเกิดเหตุการณ์คับขัน

เลิกเถอะค่ะ ถ้าขนาดนี้แล้วเลิก เถอะค่ะ อืม ครับ